เรื่องของอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องไม่ประมาท
แล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วย
ฉะนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมชัดเจนเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพจังหวัดจันทบุรีนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เลย
คุณจะเห็นเห็นชัดเลยว่าภาพเนี่ยจะเห็นรถกระบะสีดำ

รถกระบะคันดังกล่าวนี้ชะลอรถและเปิดไฟขอทาง
เพื่อจะเลี้ยวขวา

แต่จู่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เหมือนพุ่งชนบริเวณท้ายกระบะแบบเบรกไม่ทันน่ะปั้ง

เปิดไฟเลี้ยวแล้วชะลอแล้วไม่ได้เบรกกระทันหัน
แต่รถมอเตอร์ไซค์ที่มาข้างหลังคงจะมาด้วยความเร็วอย่างที่เราเห็น
แล้วก็เบรกแบบกระทันหันเหมือนกันแล้วเบรกไม่ทันก็เลยชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
หลังเกิดเหตุก็เลยต้องนำตัวผู้บาดเจ็บคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะต้องนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต่อไป
เห็นภาพแล้วแหมคุณผู้ชมน่าตกอกตกใจนะ
คือไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอกค่ะ
เราก็มาย้ำเตือนคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้
ว่าการใช้รถใช้ถนนแล้วเนี่ยเราต้องมีสติไม่ประมาทนะคะ
ที่เราย้ำเตือนกันแบบนี้เป็นประจำก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ